มาดูเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุระเบิดร้านขายของชำ
ที่อำเภอปางมภาจังหวัดแม่ห้องศร
ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบถึงสาเหตุของการเกิดระเบิดนะครับ
มีคลิปจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ส่วนหนึ่ง
คุณดูนะจังหวะนี้ฮะระเบิดอย่างแรงฮะ
โอ้โหคนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องขี่หลบหนีกันไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าตื่นตกใจต้องวิ่งหนีตายกันอลละหมานนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดตรงหน้าร้านบันทึกภาพได้นะครับ
เพราะว่าเหตุระเบิดมันเกิดขึ้นตรงฝั่งตรงข้าม

โดยขณะเกิดระเบิดมีแสงเกิดขึ้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
บริเวณร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตลาดปางมภา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอปางมภาษจังหวัดแม่ห้องศร
นี่ก็เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ

โอ้โห ของเนี่ยกระจัดกระจายออกมาเลยนะฮะ
แล้วก็แรงระเบิดส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับ

ส่วนร้านค้าระแวกนั้นหลายหลังนะครับ
รวมไปถึงอาคารธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือทกศได้รับความเสียหายนะครับ
สำหรับสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากถังแก๊สระเบิด

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวเจ้าของร้านมาสอบสวนต่อไปนะครับ

ไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เป็นเหตุระเบิดร้านขายของชำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกครับ